ผลงานล่าสุดเลยเนี่ยก็คือเป็นซีรีส์สยองขวัญ

ซีรีส์เรื่องนี้แหละคุณภาคภูมิคุณผู้ชมค่ะ

คนเขาก็พยายามที่จะคิดว่าเอ๊ะมันเป็นอาถรรพ์หรือเปล่าอะ
เพราะเรื่องสุดท้ายที่น้องเล่น

มันจะเป็นความอาถรรพ์ไหมที่ทำให้มันเกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้ขึ้น

ทีนี้เนี่ยเราก็เลยไปคุย
กับผู้ที่เป็นนักแสดง
ไปคุยกับผู้กำกับละครเรื่องนี้นะคะ
น้องอินเนี่ยก็มีผลงานล่าสุดอย่างที่บอก

คือต่อจากละครบุภเสันนิวาส

น้องเอรู้สึกจะเป็นนักศึกษาฝึกงานมั้ง

เหมือนกับว่ามีคนโทรศัพท์ไปหาดีเจ

แล้วก็เป็นเรื่องของผีเรื่องของวิญญาณ

เอ๊ะ จากการที่เล่นซีรีส์เรื่องนี้เนี่ย

ทีมข่าวของเราก็ไปคุยกับนักแสดง
นักแสดงคนหนึ่งที่เขาก็บอกว่า

ก่อนที่จะมีการถ่ายทำซีรีส์เรื่องนี้นะคะ
ลองไปคุยกับนักแสดงที่เล่นเรื่องนี้นะคะ
มันเร็วเกินไปมันมันเป็นเรื่องที่ เราไม่ไม่อยากเชื่อว่าแบบ
อ้าวแบบเป็นน้องที่เรารู้จักเราเราเกิดขึ้นเร็ว
มากจริงๆวันนี้น้องโตมาก็เป็นสาวสวยเป็นเป็นคนเก่งเป็นลูกที่น่า
ของคุณแม่ก็ รู้สึกว่าดีใจที่ได้มา
รู้จักแล้วก็ร่วมงานกับน้องในส่วน

บทเป็นผีในเรื่องนี้นะคะก็ให้ข้อมูลกับเราทางโทรศัพท์นะคะ
บอกว่าระหว่างถ่ายทำก็ไม่มีอะไรที่มันอาถรรพ์
เขาก็ทำบุญอะไรกันแล้วก่อนที่จะมีการถ่ายทำ
ทีนี้เราไปคุยกับผู้กำกับด้วยนะคะ
คุณทิมกิรตินักอินทนนท์
ก็เป็นคนชวนน้องอินกลับมาเล่นละคร
แสนสนกลรัก แล้วก็ต่อเนื่องมาจนถึงซีรีส์เรื่องนี้ล่ะค่ะ
ผู้กำกับบอกว่าไม่ได้เป็นเรื่องอาถรรพ์อะไรหรอก
ที่ผ่านมาก็ไม่มีลางบอกเหตุอะไร
น้องอินก็สดใสแต่แค่ผอมลงแค่นั้นเอง
ผมไม่เชื่อว่ามันเป็นเรื่องของอาถรรพ์นะครับ
เป็นเรื่องของ ผมว่ามันฝนตกอะครับแล้ว
มันเหมือนกับ อาจจะเรื่องของความเร็วในการขับรถอะไรเงี้ยครับ
ความชำนาญในการขับรถแล้วก็มี มี มีสภาพถนนที่มันอย่างเงี้ย

ไม่น่าไม่น่าจะเป็นอาถรรพ์นะครับ
เพราะในเรื่องน้องเขาก็ไม่ได้เล่นแบบเป็นเป็นผี
หรือว่าเป็นคนตายคนเสียชีวิตอะไรอย่างเงี้ยครับ ค่ะ
เราก็ยังทักว่าโอ้ยเอ็งไปทำอะไรมาทำไมแบบผอมไปแล้วนะ
อย่างเงี้ยก็มีแค่เนี้ยครับอย่างอื่นที่มันเป็นลางเลย

น้องเขาก็เป็นเด็กเก่งนะครับ
ตั้งใจมีมีมีพรสวรรค์มีความสามารถมีความตั้งใจครบทุกอย่าง
ผู้กำกับก็บอกว่าไม่เกี่ยวหรอก
ไม่ได้เป็นเรื่องอาถรรพ์อะไรนะคะ ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็คุยกับเพื่อนสนิทของน้องอินค่ะ
ชื่อว่าน้องแบมบี้สรินพรปัชฉิมสวัสดิ์หรือว่าแบมบี้เดอะสตาร์นะคะ
เขาคุยกันทุกคืนกับน้องอินเพราะสนิทกันมากคืนก่อนไปพัทยาก็คุยกัน
แล้วก็บอกว่าก่อนหน้านี้เคยมีคนทักเหมือนกับคนทำนาย
ทักเอาไว้ว่าเนี่ยน้องอินต้องระวังนะช่วงอายุยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ดปี
ถ้าไม่เกิดก็จะไม่เกิดไปเลยก็อาจจะดับ
เหมือนมีคนทักแบบเนี้ยครับ
หรือตำรวจเนี่ยค่ะพยายามติดต่อทาง Facebook ส่วน
นอนไม่หลับก็เลยเปิดแล้วตอนแรกก็บอกว่าอืมอันนี้
น้องรู้จักคนนี้ใช่ไหมบอกว่าใช่อะไรเงี้ยแล้ว
แบบเขาก็พิมพ์มาว่า น้อง ขับรถชนข้างทางเสียชีวิต
ก็เลยแบบเอ๊ะไม่ยังไม่ยังไม่เชื่อค่ะ
เขาเลยส่งรูปมาให้ค่ะรูปรูปในเหตุการณ์ส่งมาให้
ว่าแบบ เออ เห็น ก็ร้องไห้เลยเปล่าคะ?
ทันที คือลุกเลยค่ะเพราะว่า
ลุกเลยแล้วก็แบบยังไม่แปรงฟันอาบน้ำก็ไปบ้านน้องทันทีเลยค่ะ
เหมือนแค่ผู้ใหญ่ทักอะค่ะว่าแบบเออถ้าหากว่าไม่ดังก็ดับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ซึ่งแล้วอืมช่วงอายุนี้นะคะ

ที่เขาทักมา อืม ก็สัก
หนูก็จำแบบระยะแบบ แน่ๆไม่ได้อะค่ะ แต่ว่าก็เหมือนเคยผ่านหูมาเรื่องนี้ค่ะ อ๋อ
แล้วก็คือตกใจไหมคะ ตอนนั้นที่รู้มีคนมาทักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เฉยไม่
ก็เก็บไว้เขาเรียกว่าอะไรอะคะเหมือน ก็เอาไว้ระวังอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
แต่ว่าเราก็ยังดำเนินชีวิตต่อไปก็ยังพยายามแบบทำบุญทำทุกอย่างปกติอะไรอย่างนี้ค่ะ
เพราะว่าล่าสุดพาพาน้องไปกราบพระอาจารย์ที่เคารพ นะคะท่านมาที่กรุงเทพก็เลย พาน้องไปกราบ
พอกลับเสร็จก็บอกเออเดี๋ยวว่างไปอุดรกันดีกว่าเพราะว่าบ้านน้องก็อยู่แถวพิษณุโลกอะค่ะแถวแถวฝั่งนู้นอยู่แล้วก็เลย ว่าจะไป
ค่ะก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวและคนใกล้ชิดของน้องอินด้วยนะคะ
ก็ยังมีอีกหลายตอนนะฮะตอนแรกก็เพิ่งเสนอไปเมื่อพฤหัสที่แล้วนะครับท่านผู้ชมครับ